สนับสนุนโดยบริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน โพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
เธอ

สวยใบนี้มีมุมที่ดีที่สวยกว่า

เธอเติมสีสันความสดใสแตกต่างออกไปที่เคยเจอ
รอยยิ้มเธอทำให้โลกหวั่นไหว
สะกดใจไว้ด้วยสายตาอ่อนโยน
หัวใจเธออบอุ่นอ่อนหวานสัมผัสใจฉัน
เธอเปลี่ยนโลกทั้งใบเธอเปลี่ยนหัวใจ
ให้ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้เก็บอยู่ภายใน
เติมความรักให้หัวใจ โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป เพราะเธอ
ทุกๆนาทีเธอหลับแล้วเธอมีวิธีทำที่สวยกว่า
เพราะว่าเป็นเธอ เธอทำให้ช่วงเวลานั้นมีความสุขเต็มใจแท้
รอยยิ้มเธอทำให้โลกหวั่นไหว สะกดใจไว้ด้วยสายตาอ่อนโยน
หัวใจเธออบอุ่นอ่อนหวานสัมผัสใจฉัน
เธอเปลี่ยนโลกทั้งใบเธอเปลี่ยนหัวใจ
ให้ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้เก็บอยู่ภายใน
เติมความรักในหัวใจ โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป เพราะเธอ

ดาวบนท้องฟ้ากี่หมื่นพัน
ยังประทับใจอยู่เสมอในความเป็นเธอ
จะเปลี่ยนหัวใจ
ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้
เก็บอยู่ภายในเติมความรักในหัวใจ
โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป
เพราะเธอเป็นโลกทั้งใบ เวียนหัวใจ
ให้ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้
เก็บอยู่ภายในเติมความรักให้หัวใจ หัวใจ
โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป

รักของฉันเปลี่ยนไป
โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป

ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญก็คือเธอผู้นี้นะครับจะเป็นผู้ที่คว้ามงกุฎเพชรของเราไปครอง
นอกจากมงกุฎเพชรมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
รวมไปถึงเงินรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทครับ จากสถาบันความงามโชวาโยครับ
ชุดเครื่องประดับเพชร แบรนด์เพชรพันตรามูลค่า สองแสน บาทครับ
จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
และอันดับต่อไปนะครับเราจะประกาศชื่อสาวงามผู้เข้ารอบ ห้า คนครับ
จะได้ไปประกวดยังเวทีระดับนานาชาติเพิ่มอีกด้วยนะฮะ
โดยจะได้ไปประกวดอีก สาม เวทีดังนี้นะครับ
และรองอีกหนึ่งคนจะได้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่แทน
ใช่แล้วค่ะ อีกสักครู่คุณพีเคจะประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายนะคะ
โดย ห้า ท่านนี้ก็คือผู้ที่มีคะแนนในรอบชิงชนะเลิศสูงที่สุดค่ะ
ก่อนที่ผมจะประกาศรายชื่อผู้เข้ารอบสุดท้ายทั้ง ห้า ท่าน แขกผู้มีเกียรติที่นี่ครับ
ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับ สิบสอง สาวงามของเราด้วยครับ
คงต้องบอกว่าคุณทำได้ดีที่สุดและเต็มความสามารถแล้วนะฮะ
แต่ต่อจากนี้ไปนี่คือสิ่งที่คณะกรรมการของเราได้ตัดสินไว้ครับ

เอาละครับ ผู้ที่ได้รับคะแนนสูงสุด ห้า ท่านนะครับ
อันนี้เป็นแค่ ห้า ท่านก่อนนะครับ เราไม่ได้นับคะแนนนะครับนี่
ท่านที่คะแนนสูงสุดนะครับ ไม่มีลำดับนะฮะ

หมายเลขสี่ครับ นางสาวกมลทัศนีลาบุตรีปัตภีน้องอ้อนแอนครับ
ต่อไปนะครับเป็นหมายเลข
หมายเลขเจ็ดครับ ปาริชาติบุญยืน ป้อปลาครับ
ต่อไปนะครับ หมายเลข
หมายเลข สิบเอ็ด ครับ ชวัญญาถนอมวงศ์
เหลืออีกสองท่านเท่านั้นนะครับ
ต่อไปนะครับได้แก่หมายเลข
หมายเลขสองครับฟองพิกุลทองลิ้มสต็อปครับ
และสาวงามท่านสุดท้ายที่จะเข้ามาอยู่ใน top
ห้า ของ Miss International Thailand

หมายเลขแปดครับพัทยาพงไทยโบนัสครับ
และนี่ก็คือ ห้า สาวนะคะที่เข้าสู่รอบสุดท้ายจริง ๆ นะคะ
ของ Miss International Thailand
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
และปรบมือดังยิ่งกว่าให้กับเจ็ดสาวงามทางด้านหลังของเราครับ
สำหรับลำดับต่อไปนะคะ
เป็นการประกาศผลรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะ
ขอเรียนเชิญคุณณหทัยเล็กบำรุงผู้จัดและผู้อำนวยการ
ประกวด Miss International Thailand
ขึ้นเป็นผู้มอบรางวัลสายสะพายและโล่รางวัล
ให้กับรอง Miss International Thailand ทุกๆท่านนะคะ
และขอเชิญผู้เชิญรางวัลนะคะ
น้องวิปครีมธมนวันเพชรยังค่ะ

ผมตื่นเต้นแทนเลยนะครับ คุณซินดี้ครับ
หลังจากที่มีโอกาสได้เจอกับตอนแรกเป็น สิบสี่ สาวงามมา

จะเป็นรอบ final ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
และสำคัญที่สุดสำหรับสาวงามของเราตอนนี้
เหลือเพียงแค่ห้าท่านสุดท้ายแล้วละครับ
และตอนนี้ผล ของรองคนที่สี่อยู่ในมือของดิฉันแล้วนะคะ

สองพันสิบหก ได้แก่
หมายเลข หมายเลข
สอง นางสาวพรพิกุลทองลิ้มหรือ
Stop ค่ะ
วันนี้ character ชัดเจนมากเลยนะครับ

รองคนที่สามนะคะ
ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญข้าวโอ๊ตแพรวพยม

ได้แก่หมายเลข

และทำงานในโรงพยาบาลเด็กด้วยนะครับ
สำหรับรางวัลต่อไปนะคะ

เป็นผู้เชิญรางวัลนะคะ

ครับ และตอนนี้เหลือสองสาวสุด
ท้ายแล้วนะครับ นั่น
ก็คือออมแอมและโบนัสครับ สิ่งที่คุณพยายามมาตลอดมากมายหลายเดือน
ณจุดนี้ ท่านใดท่านหนึ่งในนี้แหละครับ ที่จะได้ตำแหน่ง Miss International Thailand สองพันสิบหก ครับ
ณโอกาสนี้นะครับ แฟนคลับอยู่ตรงไหนส่งเสียงมาเต็มที่นี่คือโค้งสุดท้ายครับ
ผมขอเรียนเชิญคุณภูมิรัตน์เลิศวิสิทธิ์ชัยผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss International Thailand บนเวทีครับ
มอบรางวัลที่ใหญ่ที่สุดให้กับผู้ชนะของเรา และผมจะมอบหน้าที่นี้นะครับ
ให้กับคุณซินดี้พิธีกรคู่ของผมนะครับ เป็นผู้ประกาศรายชื่อผู้ได้ตำแหน่ง Miss International Thailand ประจำปีนี้
ส่วนอีกท่านที่คุณซินดี้ ไม่ได้เอ่ยชื่อ จะได้รับตำแหน่งรองคนที่หนึ่งไปทันทีครับ
เหลือแค่โบนัสและออมแอม เชียร์ใครส่งเสียงมาตอนนี้ครับ
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้ว
อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเราจะทราบแล้วนะคะ

ตอนนี้เหลือสองท่านบนเวทีแล้ว
เชียร์สองสาวของเราได้นะครับ
อมแอมหรือว่าโบนัสครับ
หมายเลข แปด นางสาวพัทยาพงไทย โบนัส
ยินดีด้วยกับน้องโบนัสนะครับ
และแน่นอนนะครับมงกุฎเพชร
มูลค่า หนึ่งล้านบาท

พี่ลักษณ์จะเป็นคนมอบสายสะพายให้นะครับ
มอบมงกุฎนะคะมูลค่าหนึ่งล้านบาท
เป็นวินาทีแห่งความภาคภูมิใจจริง ๆ เลยนะคะ
ยินดีด้วยกับโบนัสพิธีกรไม่ต้องร้องไห้สิครับ
ขอเรียนเชิญคุณเทพนารีคุ้มสกุลประธานกรรมการบริหารโชวายโย
เงินรางวัลมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท
จากสถาบันความงามโชวาโย
ค่ะ ให้ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้
เก็บอยู่ภายใน เติมความรักในหัวใจ
โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป เพราะเธอ ทุกๆนาทีเธอหลักล้างวิธีที่ทำสุขุม
โบนัสครับ เวทีนี้เป็นของคุณในค่ำคืนนี้
ยังมีรางวัลใหญ่รอคุณอยู่เยอะแยะมากมาย

พนารีคุ้มสกุลนะครับ ประธานกรรมการบริหารจากโชวโยโซบิวตี้

คุโนซีรีส์แปดสองแปด ราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ
และขอเรียนเชิญคุณอิสรีลิมเรืองรอง
ขึ้นมอบรางวัลชุดเครื่องประดับเพชร แบรนด์เพชรพันทรามูลค่า สองแสน บาท
รางวัลทยอยมากันเยอะเลยนะฮะ
เครื่องประดับเพชรแบรนด์เพชรพันตรา สองแสน บาทครับ

มูลค่า หนึ่งแสน บาทครับ

และนั่นก็หมายความว่า

ก็คือดังๆให้กับอ๋อมแอมครับ
ชวัญญาถนอมวงศ์

บำรุงผู้จัดและผู้อำนวยการกองประกวด

และน้องฝ้ายเกตโมรีนะครับ
เป็นคนเชิญรางวัลครับ

สวยเก่งฉลาด
ทัศนคติที่ยอดเยี่ยม

ส่งกำลังใจไปช่วยเธอด้วยนะครับ

สายการบินไทยแอร์เอเชีย เอ็กซ์ ครับ
เครื่องประดับเพชรแบรนด์เพชรพันตรา

ปรบมือดังให้กับคณะกรรมการทุกท่าน

ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านมากเลยนะครับ

สองพันสิบเจ็ด ผม พี เค ครับ ดิฉันซินดี้ชุญญาบิชอปขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน ครับ
โลกทั้งใบจะเปลี่ยนหัวใจ ให้ฉันมองเห็นความงามที่ซ่อนไว้ เก็บอยู่ภายใน เติมความรักในหัวใจ โลกใบเดิมของฉันเปลี่ยนไป เพราะเธอ